ซึ่งคุณมดดำเนี่ยก็ได้ไม่เคยนะทำให้แฟนรายการนั้นผิดหวังเลย

คือตอนนี้มะตูมเหมือนกำลังแบบซุ่มคบกับพระเอกรุ่นน้อง

เอาหลายคนอยากรู้ว่าเออคนนั้นเขาเป็นใคร
เจ้าตัวก็ได้เคลียร์ประเด็นนี้แบบเขินนะ
ว่าเออสถานะตอนนี้อยู่ในช่วงเพิ่งทำความรู้จักกัน
หากในอนาคตทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแฟนนะ
เจ้าตัวก็ประกาศเลยค่ะว่าทุกคนนั้นจะได้เห็นแน่นอน
จะควงมาให้สัมภาษณ์คู่แบบออกสื่อกันไปเลย

คือตุ้มยังไม่อยากพูดเพราะว่าจริงแล้วมันเป็นเรื่องแบบ

ไม่จะบอกว่าผู้ชายทุกคนในชีวิตตุ้มจะจีบก่อนหมดเลย
ไม่อยากจะตอบเหมือนดาราตอบอะคือ

คือในความเป็นจริงถ้าตอบแบบดาราก็คือแบบว่า
จริงมันยังไม่มีอะไรมันเป็นพี่น้องกัน
เรื่องอนาคตหนูยังตอบไม่ได้
แต่ถ้าเป็นมะตูมก็คือก็อยากได้เขา

ก็อยากได้เขา
แต่ถ้าเกิดมาพูดเขาอาจจะหนีไปก่อนก็ได้
เพราะมันยังไม่ได้จุดโปรเศสที่คบกันแบบร้อย
แต่วันนี้สถานะของเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่
ถ้ามันพัฒนาเมื่อไหร่ตูมสัญญากับพี่ทุกคนครับ
ตูมจะเป็นคนจูงมือเข้ามาพูดตรงนี้ครับ
ตอนนี้อยู่คุยกันอยู่อย่าที่ทำให้ใครเขาตื่นตูมไง

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าตัวแฮปปี้จนหน้าบานเลยก็คือการควักเงินกว่าเจ็ดหลักเลยนะ
ให้คุณแม่ได้สำเร็จนะคะซึ่งก็ทำเอาคุณแม่เนี่ยปลื้มจนน้ำตาซึมเลย
ส่วนตัวมะตูมเองค่ะก็ดีใจไม่น้อยนะที่ได้ตอบแทนบุญคุณคุณแม่
ด้วยการทำความฝันของแม่ให้เป็นจริงค่ะ
ก็มีหลากหลายแง่มุมเหมือนกันสำหรับมะตูมนะคะ

น่ารักคือคนเรามันก็มีหลากหลาย